เอามาดูเรื่องการเมืองหน่อยนะครับ
เช็คสวโหวตพิธาบางคนแบบว่าเปลี่ยนใจแล้วก็มี ค่ะ
ในขณะที่พยายามหาเสียงเพิ่มแต่เสียงลด
คุณผู้ชมครับมันใกล้เข้าไปแล้ว

เหลี่ยมมุมมันเริ่มออกทำไมเบิร์ตถึงพูดแบบนั้น

อาจารย์วันนอร์ว่าที่ประธานสภา

โหวตไปโหวตไปจนกว่าจะได้นายก
เพราะว่าประเทศต้องมีนายกมาบริหารประเทศ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เหลี่ยมมุมเริ่มออกครับ
พิเชษเชื้อเมืองพานบอกโหวตสามครั้ง

ครั้งแล้วก็พักร่วมคราวนี้ต้องไปหาทางออกกันแล้วนะ
นายพิเชษเชื้อเมืองพานครับว่าที่รองประธานสภาคนที่สองนะครับ
มาพูดถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะมีขึ้น
วันแรกครั้งแรกสิบสามกรกฎาคม
บอกได้หาลือกับอาจารย์วันนอร์แล้วนายวันมุมัตินอมาธานะครับ
ที่ประธานสภาแล้วเห็นตรงกันว่า
ในการเลือกนายกรัฐมนตรีวันที่สิบสามถ้ายังไม่ได้รอบแรก
ให้เลือกอีกสองรอบคือสิบเก้าและยี่สิบกรกฎาคม
คาดว่าสามวันนี้น่าจะเพียงพอนะครับที่จะได้ตัวนายกรัฐมนตรีแล้ว
แต่ถ้าหากลุ้นสามรอบแล้วยังลุ้นไม่ขึ้นนะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุมรัฐสภาและที่ประชุมพักร่วมรัฐบาลแปดพัก
ที่จะไปคุยกันว่าจะเอาไงล่ะทีนี้
ซึ่งเรื่องนี้นะครับในวันมุมัตินอมธานะครับ
บอกว่ายังคาดไม่ได้ว่าจะให้เลือกกี่ครั้ง
ก็ในรัฐธรรมนูลมันไม่ได้กำหนดไว้ว่าจะต้องเลือกกี่ครั้งนะครับ

วันแรกนะครับคือวันที่สิบสามจบเลยก็ได้
ใครจะรู้ว่าวันนั้นอาจจะมีครบ สามร้อยเจ็ดสิบหก แล้วก็ได้
แต่ถ้าไม่ครบ สามร้อยเจ็ดสิบหก ก็ต้องมา ประชุมกันอีกรอบหนึ่งแน่นอน
ทีนี้พอประชุมกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ต้องดูหน้างานนั้นว่าครบหรือยัง
ถ้าไม่ครบไม่ครบเพราะอะไร ก็ต้องเชิญฝ่ายที่เกี่ยวข้องมามาปรึกษากัน
หลายฝ่ายเพราะเราต้องการ ความร่วมมือ เพื่อให้ใช้เวลาของสภาให้เป็นประโยชน์มากที่สุด
ถ้าวันที่สิบสาม ไม่จบนะไม่จบก็ น่าจะเป็นวันที่สิบเก้า
แล้วก็ ต่อไปก็ต้องดูหน้างานอีกทีไม่มีอะไรกำหนดกฎเกณฑ์
ความตั้งใจคือว่า จะให้เกิดความเรียบร้อยครับ
มาถึงตรงนี้ผมย้ำอีกทีคุณผู้ชมดูการเมืองให้รู้ตามไม่ทัน
อันดับสองถึงอยากจะได้จังเลยประธานสภาเนี่ย
เพราะมันกำหนดทิศทางทางการเมืองได้ไงครับคุณผู้ชม
โดยเฉพาะการเลือกนายกนี่แหละการโหวต นายก นี่แหละ นี่ไง ฮะ
นี่ไงครับมองภาพการเมืองออกหรือยัง
จะได้ดูให้ทันนะครับเหลี่ยมมุมต่าง
การส่งรายชื่อนายกรัฐมนตรีอาจารย์วันนอบอกว่า
การเสนอชื่อชิงนายกรัฐมนตรีไม่ได้ห้ามว่าจะต้องเสนอชื่อเดียว
เหลือกี่คนและสามารถเสนอชื่อคนเดิมซ้ำได้
ส่วนคำถามที่ว่าแล้วคุณพิธาจะให้โหวตกี่ครั้ง

เมื่อกี้ท่านยังให้ปล่อยเสียงบอกดูหน้างานใช่ไหม
นายเศรษฐาทวีสินและท่าทางเป็นยังไง
ท่าทีเป็นยังไงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทย
ท่านก็ยังเหมือนเดิมส่งกำลังใจ
ส่งกำลังใจให้นายพิธาริมเจริญรัฐแคนดิเดตจากก้าวไกล
ยืนยันว่าในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

เพื่อไทยไม่มีแตกแถวจะยกมือสนับสนุนนายพิธา
และยังเชื่อด้วยว่าวันโหวต

จะทำตามฉันธามติของประชาชน
ในการยกมือให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
มาจากพักการเมืองที่ได้เสียงข้างมากในสภา
และถึงแม้การโหวตครั้งแรกจะยังไม่ได้
ก็คิดว่าก็ต้องให้โอกาสกัน
ไม่คิดว่าถ้าโหวตครั้งแรกไม่ผ่านแล้วเนี่ย

เพราะว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

คือความคิดของสวเองก็ยังแกว่งไปแกว่งมา

บางคนยืนยันจุดยืนเดิมชัดเจน

เสียงของสวคือแน่นอนแหละ

แล้วล่าสุดสวอีกคนนึงที่เขาแสดงจุดยืนชัดเจน
คือสวมนเทียนบุญตันค่ะสมาชิกวุฒิสภายืนยันเลย
ว่าจะโหวตตามหลักการเสียงข้างมากของสภาผู้แทนรัศดร
อันนี้เป็นหลักการเดียวกันกับที่โหวตเลือกพลเอกประยุทธ์

จะใช้หลักการนี้ค่ะจะใช้หลักการเหมือนเดิม
ส่วนประเด็นแก้ไข ร้อยสิบสองเนี่ยสวมนเทียนบอกนะคะ
บอกว่าอาจจะเป็นเงื่อนไขกับสวบ้างนะ
ตั้งแต่ปิดสมัยประชุมสภามาเนี่ย
สวเขายังไม่ได้มีการคุยกันแบบเป็นกิจจัดลักษณะนะคุณผู้ชม
แล้วสวเองเนี่ยถ้าเกิดจะไปเปรียบเทียบกับพักการเมืองอะ
มันเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะว่าสวเองไม่ได้มีโครงสร้าง
มันไปยึดตรึงเหมือนกับพักการเมืองไง
ดังนั้นสวมนเทียนก็เลยคิดว่าสวมันมีความเป็นปัจเจกบุคคลมากกว่า
ก็มันยากที่จะบอกว่า เอ๊ะสวทั้งหมดเนี่ยคิดเห็นตรงกันว่าติดเงื่อนไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือเปล่า
เนี่ยค่ะมันก็เลยพูดยากเป็นเพราะว่ามันมีความเป็นปัจเจกอยู่
ส่วนทางด้านสวประภาษีค่ะสวอีกคนนึงก็ยืนยันนะว่า
สนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกคือจะโหวตให้กับพรรคเสียงข้างมากแหละ
สมมุติว่าคุณพิธาไม่ได้รับเลือกสมมตินะแล้วพักอันดับสองเสนอแคนดิเดตนายกมา
ก็จะเลือกจากพรรคอันดับสองแต่จะไม่เลือกแคนดิเดตที่มาจากพรรคเสียงข้างน้อย
อันนี้คือสวประภาสีค่ะ ตอนนี้ อย่างที่บอกเลยเสียงสวแกว่งไปแกว่งมา
คนที่เคยโหวตให้ก็มีเปลี่ยนใจเหมือนกันเอาใครอะสวเฉลิมชัยเฟื่องคอนค่ะ
สวคนนี้เคยประกาศนะยึดเสียงข้างมากแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ว
โหวตให้กับคุณพิธาแล้วเหตุผลก็คือเรื่องนโยบายแก้ มาตราหนึ่งร้อยสิบสองนี่แหละ
รวมถึงอีกคนนึงก็คือสวทรงเดชค่ะ เดิมทีเนี่ยเคยมีหลักการโหวตให้พรรคการเมืองที่รวบรวมเสียง
เพราะว่าก็เหตุผลเนี่ยเรื่องมาตราร้อยสิบสองเหมือนกัน
คุณผู้ชมเราพยายามอัปเดตให้ได้ดูทุกวันนะ
ว่าแบบฝั่งสวจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
โอ้โหแล้วระยะนี้เนี่ยทีมที่จะต้องไปเจรจาไปอธิบาย ให้กับสว. ใช่

อีกไม่กี่วันอย่างที่บอกไปวันนี้วันที่เท่าไหร่เจ็ดใช่ไหมสิบสามวันนี้เจ็ดแล้ว
เลือกนายกอีกสักหกวันถึงเจ็ดวันเนี่ย
เราจะได้รู้กันแล้วคุณผู้ชมว่าการโหวตครั้งแรกจะผ่านหรือเปล่า
มีคนนึงมาแสดงความเห็นคนนี้ก็เงียบไปพอสมควร
แดดญี่ปุ่นนะ นาวากาตรีสิทธาธิวารีครับ ออกมาโพสต์เลย
ข้อความว่าอีกเจ็ดวันโหวตเลือกนายกและสวเลือกนายกคือมนต์ดำ
แต่ใกล้เสื่อมมนต์ขลัง จะจริงอย่างที่นาวากาตรีสิทาว่าไว้หรือเปล่า

คุณสิทธาบอกย้ำถึงสองพรรคใหญ่คือก้าวไกลและเพื่อไทย
ประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยทั้งรุ่นใหม่ที่เลือกก้าวไกล
และรุ่นใหญ่ที่เลือกเพื่อไทยฝากความหวังจนแห่ออกไปเลือกตั้ง
ทำให้สองพักเอาชนะมาได้

อย่าไปเล่นตามเกมที่ฝ่ายพระเด็จการวางเอาไว้
แต่ต้องดึงเกมเข้ามาในฝ่ายประชาธิปไตย
และประชาชนจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้
ซึ่งโพสต์นี้ของคุณสิทธาครับมีการตีความว่าน่าจะเป็นห่วงแหละ
ห่วงถึงสถานการณ์เลือกนายกที่กำลังจะมีขึ้น

การตั้งรัฐบาลและเสนอชื่อนายกจะผ่านไปได้
เพื่อจบเกมการเมืองของฝ่ายเผด็จการ
อันนี้เป็นความเห็นของคุณสิทธานะคุณผู้ชม
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรลองคอมเมนต์กันดู
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชาครับนายกและรัฐมนตรีกลาโหม
เมื่อวานนี้ก็เปิดธรรมเนียบต้อนรับนักกีฬาซีเกมและอาเซียนพาราเกม
ท่านนายกก็ตอบสื่อในประเด็นความภูมิใจของผลงานทัพนักกีฬาครับ
เอาล่ะเรื่องนักกีฬาก็ว่ากันไปแต่เรื่องการเมืองครับพอถามปุ๊บ
แล้วก็เดินออกจากโพเดียมแถลงข่าวขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปเลยครับ
โดยประเด็นที่นักข่าวต้องการจะถามมากที่สุดก็คือกรณีพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย
จะมีการเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์มาโหวตนายกด้วยหรือเปล่า
หรือจะเป็นหัวหน้าพักอย่างคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์หรือเปล่า
แต่เรื่องนี้พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ตอบครับ
แล้วเมื่อวานนี้ คุณพีรพันธ์เนี่ยในฐานะเลขาธิการนายก
ก็มีการยืนร่วมให้สัมภาษณ์สื่อคู่กันเป็นครั้งแรกด้วยนะคุณผู้ชม
ยืนอยู่ด้าน ครับ ขวานี่แหละ
คุณผู้ชมครับ เธอไม่เอาฉันเหรอ?
เธอไม่เอาฉันฉันก็ไม่เอาเธอ
เป็นการย้ำจุดยืนของคั่วรัฐบาลเก่า
ไม่โหวต ไม่โหวตนายกให้หรอก
ไม่โหวตไม่โหวตพักที่จะมาแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา
นี่ครับคือจุดยืนของคั่วรัฐบาลเก่า

เลขาธิการพักรวมไทยสร้างชาติมาพูดเรื่องนี้
กรณีที่พักจะเตรียมส่งคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
หัวหน้าพักร่วมโหวตเป็นนายกรัฐมนตรี
แข่งกับคุณพิธาเนี่ยโอ้นะครับ
คุณขิงเอกณัฐบอกก่อนเลยว่าไม่เป็นความจริง
แล้วก่อนหน้านี้นักวิชาการไง
นักวิชาการอาจารย์ธนพรอาจารย์ธนพรบอก

คนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนี่แหละจะเป็นนายกรัฐมนตรี
นะครับแต่ว่า พรรครวมไทยสร้างชาติเขาปฏิเสธแล้วนะ
ย้ำว่าย้ำว่าส่วนตัวแม้ว่าคุณขิงอาจจะอยากเห็น
คุณพีรพันธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะมั่นใจว่า
เป็นนายกที่ดีได้เพราะว่าเป็นนักการเมืองน้ำดี
แต่ก็ต้องยอมรับว่าพักมีเสียงสามสิบหกเสียง
ไม่พอหรอกที่จะเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
อีกทั้งเขาก็คือคุณเอกณัฐแล้วก็คุณพีรพันธ์เห็นตรงกันว่า
ไม่สนับสนุนการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเด็ดขาด
การเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านไม่สำคัญเท่าจุดยืน
ขณะที่เฟซบุ๊คของคุณเอกณัฐยังโพสต์นะครับ
กรณีโหวตนายกว่าการไม่รับนายก
สามารถทำได้ด้วยวิธีไม่โหวตโหวตไม่รับหรืองดออกเสียงก็ได้
เพราะคะแนนเสียงไม่ต่ำกว่ากึ่งหนึ่งหรือสามร้อยเจ็ดสิบห้าของรัฐสภา
หากเสนอชื่อมาคนเดียวแต่คะแนนไม่ถึงย่อมไม่ได้เป็น
ส่วนตัวย้ำจุดยืนไม่รับนะนายก
หรือรัฐบาลที่มีนโยบายแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา๑๑๒
ย้ำจุดยืนด้วยนะครับเช่นไม่ยอมรับการเปลี่ยนวันชาติ
ไม่ยอมรับการแบ่งแยกดินแดนย้ำว่าเตรียมผลักดันการเปลี่ยนแปลง
ด้วยการเสริมเติมต่อสิ่งดีที่มีอยู่แล้วในประเทศไทยเท่านั้น
ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยเปิดเผยบอกว่า
พรรคมีจุดยืนเดิมไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคที่มีนโยบายแก้ไข
หรือยกเลิกมาตราร้อยสิบสองเหมือนกันที่เบิร์ตพูดตอนต้นไง
เธอไม่เอาฉันฉันก็ไม่เอาเธอ
ฉันไม่โหวตสนับสนุนเธอเป็นนายกรัฐมนตรีครับ

คุณผู้ชมฮะระยะนี้ก็จะเห็นนักวิชาการ
มาเสนอฉากทัศน์ต่างว่า
หรือเพื่อไทยจะไปข้ามคั่วจับกับพักอื่น
แล้วเขาก็มีการตั้งข้อสังเกตอย่างอาจารย์ธนพรนี่แหละบอกว่า
ให้ลองนึกดูว่าถ้าเป็นพักเพื่อไทย
ยังอยู่กับพรรคก้าวไกลกับอีกแปดพรรคร่วมนั่นน่ะ
เทียบกับเมื่อไปจับกับอีกขั้วหนึ่งอะ
ที่มีรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ

ในการแบ่งจัดสรรปันส่วนกระทรวงมากกว่ากันด้วย
ค่ะแล้วนี่นะที่บอกว่าต้องจับตา

คืออาจารย์เหล่าอาจารย์ทั้งหลายแหล่เนี่ย
มาหมดเลยในทุกช่วงข่าวของเราเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ
เกาะติดแล้วก็เปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีเอาไว้

วันรัฐพิธีเปิดประชุม รัฐสภาค่ะอ่า
นี่คือสังเกตกันขนาดเฉดสี

ดูดีมันจะมีทั้งความขาวโอโม่ขาวงาช้าง
คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยคุณพิธาคุณพิธาค่ะ
เห็นไหมสังเกตเฉดสีของคุณพิทาให้ดีนะ
จริงถ้าเกิดว่าเป็นรูปเดียวคนก็เห็นว่าก็เครื่องแบบขาวปกติ
แต่ดูสิพอไปร่วมเฟรมกับเพื่อนสอสอ
เอ๊สีเสื้อของพ่อดูแปลกไปหรือเปล่า
แล้วพออยู่คู่กับหมอชนน่านมีรูปคู่กับหมอชนน่าน

ก็เอ๊ะ เฉด สีก็แปลกไปนะ ยังไงนะเนี่ยคือเขาบอกเป็นมีมเลยนะ กลายเป็นแบบการลงแคปชั่นอะ โอ้โหชัด เลย
มีชุดที่ถ่ายคู่กับคุณหญิงสุดารัฐนะคะ
เป็นจังหวะที่แบบเหมือนกับเขาแซวอะกำลังคุยกันว่านี่นี่
แม่บอกกี่ครั้งละเวลาซักผ้าน่ะให้แยกผ้าขาว

ใช่ดูแบบเป็นสีตกแต่ว่าจริงเนี่ยนะ
เพจกาก้าวไกลเนี่ยเขาออกมารับมุกแล้วก็โพสต์ชี้แจงนะ
บอกว่าไงรู้ไหมบ้านพ่อขาดคนซักผ้า
โทนสีมันต่างกันขาวโอโม่กับขาวงาช้างไงคุณผู้ชม
แล้วของคุณพิธาใส่ขาวงาช้างในขณะที่คนอื่นเขาจะขาวโอโม่
ก็เลยเป็นเฉดสีที่ต่างกันไม่ได้เกี่ยวกับผ้าสีโต
ชุดแบบนี้นะชุดแบบนี้แล้วก็ชุดสูตรนะ
พยายามส่งร้านซักแห้งเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้น

เป็นแบบที่พี่เบิร์ตบอกไงอะไรนะ สูตรแบบ sartorial style